ดูอีกหนึ่งพิธีกรรมความเชื่อและเป็นประเพณีที่สืบท่อต่อกันมากว่าห้าร้อยปี
กับประเพณีอุ้มพระดำนา

งานใหญ่แน่นอนเพราะว่าที่นี่เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
จัดที่ท่าน้ำวัดโบชนะมารตะบนในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์

คนเยอะมากแล้วก็พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์มากจริง
ประเพณีนี้นะคะเป็นประเพณีเก่าแก่ของคนเพชรบูรณ์ที่สืบทอดปฏิบัติกันมาเกือบห้าร้อยปี
งานนี้ก็มีทั้งชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เอง
รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาร่วมพิธีกว่าหมื่นคนนะคะ
การดำน้ำเนี่ยนะคะเขาจะดำทั้งหมดหกครั้ง
โดยหันหน้าองค์พระไปยังทิศเหนือและทิศใต้ทิศละสามครั้ง
นี่คุณผู้ชมเขาทำกันแบบนี้พิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยนะคะ
แล้วหลังจากที่อุ้มพระดำน้ำเสร็จสิ้นแล้ว
เหล่าเทวดานางฟ้าที่อยู่บนเรือก็จะโยนกระยาศาสตร์
โยนข้าวต้มมัด โยนกล้วยลงมาให้ประชาชนที่อยู่ริมฝั่งนั้นนำไปรับประทานกันอ่า อ่า
เป็นช่วงเวลาที่ประชาชนรอคอยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งช่วงไฮไลท์เพราะว่าเชื่อกันว่าของที่ได้จากการทำพิธีเนี่ยจะเป็นมงคล

ร่มที่เอามากางแดดเอามากางรับของมงคล

มีน้องใบตองอยู่ไหมไอ้วิธีการอย่างนี้คุณชอบทำนะ

เออเอาก็ว่ากันไปนี่ค่ะเขาก็ได้ทั้งกล้วยทั้งกระยาศาสตร์
ไปทานกันอย่างมีความสุขและเป็นสิริมงคลค่ะ
สำหรับงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาจัดต่อเนื่อง
ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคม
จัดหลายที่นะมีวัดไตรภูมิวัดโบสถ์ชนะมารก็คือที่เราดูไป
รวมไปถึงที่หอโบราณคดีพุทธอินทชัยด้วยนะคะ